มาต่อกันที่เรื่องราวชีวิตที่สุดรันทศนะฮะจนหลายคนบอกว่า
และทีนี้ฮะมีวันหนึ่งซ้อนรถจักรยานยนต์พี่ชาย
พี่ชายก็ยังอายุไม่เยอะอยู่นะฮะแต่ว่าที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
เพื่อที่จะไปซื้อข้าวให้พ่อกับแม่ที่พิการ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุกับสองคนนี้
ทำให้น้องแมนยูวัยเก้าขวบถูกรถชน
แล้วก็ทำให้แขนซ้ายขาด
คุณถึงเขาบอกว่ากรรมอะไรของเด็กนักหนา

คือตัวน้องกระเด็นมาโดนตรงรั้วเหล็กนี้ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้แขนซ้ายขาด
กลายเป็นน้องพิการทั้งตาแล้วก็แขนเลยนะคะ
ผู้ที่ไปพบเห็นเหตุการณ์เนี่ย
นำเรื่องราวชีวิตสุดลันทศของน้องมาโพสต์
แล้วบอกว่าตอนที่เห็นเหตุการณ์นะ
น้องแมนยูอยู่ในอ้อมกอดของพี่ชาย
น้องแมนยูนยังมีสติอยู่
แต่ดูแขนน้องแมนยูขาดไปแล้วนะฮะ
ตอนนั้นน้องแมนยูบอกให้พี่ชายบอกว่า
พี่รีบไปซื้อข้าวให้พ่อกับแม่เถอะ
ไม่ต้องห่วงผมเดี๋ยวพ่อแม่ไม่มีข้าวกิน
ส่วนตัวน้องเองแขนขาด
คนที่ไปพบไปเห็นนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ของ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

มาพบมาเห็นน้องแมนยูแขนขาด

แล้วก็ช่วยเก็บแขนของน้องแมนยู
แล้วรีบนำตัวน้องแมนยูส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าไปช้ากว่านี้อีกนิดเดียว
ไม่รู้ว่าจะต่อแขนให้น้องได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
ผู้ไปพบเห็นประสบเหตุครั้งนี้
คือนางสาวกิริตากรมะระครองอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ

ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของน้องแมนยูด้วยนะครับ
ที่โพสต์เรื่องราวของน้องแมนยูวัยเก้าขวบ
เคราะห์ร้ายโดยเล่าให้ฟังบอกว่า
ควรทำอย่างไรหน่วยงานไหนจะช่วยน้องได้บ้าง

ค่ารักษาพยาบาลน้องแมนยูที่แขนขาดเนี่ยนะฮะ
คือ หนึ่งแสนห้าพัน บาท
ว่าจะควรทำกันอย่างไรอุบัติเหตุต้องจ่ายเองทั้งหมด
พ่อน้องแมนยูหูหนวก
ส่วนน้องเองก็ตาบอดข้างซ้ายยังมาแขนขาดอีก
กรรมอะไรนักหนาของเด็กคนหนึ่ง
แล้วก็เปิดเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
เมื่อวันที่สองตุลาคมช่วงเย็นสี่โมงเย็น
ขณะที่คุณกิริตากรผู้ประสบเหตุนะฮะ
เดินทางไปรับลูกในตัวเมืองของจังหวัดเลย
พอมาถึงสามแยกบ้านนาดินดำ

และปรากฏว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุคือน้องแมนยู

แล้วก็น้องแมนยูนั่งอยู่ที่พื้นเหมือนจะเป็นลม
มีพี่ชายตัวน้อยคอยดูแล
แต่แขนซ้ายน้องแมนยูไม่มีแล้ว

ใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุตรงนี้ประตูรั้วสีแดงเนี่ย

แล้วก็มากระแทกตรงนี้จนแขนขาดทันทีนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยรีบแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ให้มาช่วย
ไปเกือบสามสิบนาทีรถกู้ชีพยังมาไม่ถึงอีก
เธอก็เลยแจ้งทางโรงพยาบาลจังหวัดเลยโดยตรงนะฮะ
แล้วก็นี่แหละครับเธอก็รีบพาน้องแมนยู
ขึ้นรถของตัวเธอเองไปโรงพยาบาลจังหวัดเลย
แล้วก็มาเจอกับรถของโรงพยาบาลกันกลางทาง
ก็เลยรีบส่งตัวน้องแมนยูให้กับทางโรงพยาบาลเขา
แต่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เธอมีสติมากนะ
แล้วก็เธอก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปฐมพยาบาลอะไรอย่างนี้
รีบเก็บแขนของน้องแมนยูใส่ในถุงน้ำแข็ง
แล้วเอาไปส่งให้โรงพยาบาลด้วย
และตอนนี้โรงพยาบาลจังหวัดเลยเนี่ย
ก็ส่งต่อตัวน้องแมนยูเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีทันทีนะครับ นี่นะฮะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ
แมนยูนะครับแล้วก็สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคุณคือผู้หญิงคนนี้ได้พูดคุยกับพี่ชายของน้องแมนยู
คือตอนนั้นพี่ชายแล้วก็น้องแมนยูเอง
เอาเงินแม่มา๑๕๐บาทเพื่อไปซื้อกับข้าวให้แม่ในตลาด
ก็ซ้อนรถจักรยานยนต์ของพี่ชาย
พอมาถึงสามแยกบ้านนาดินดำมีรถเก๋งคันข้างหน้าเบรกกระทันหัน

พี่ชายแล้วก็น้องแมนยูที่ขี่แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์ตามหลังรถเก๋ง
อาจจะมองไม่เห็นเกิดการเฉียวชนกับรถเก๋ง
ตัวน้องแมนยูกระเด็นไปถูกเหล็กฉากประตูรั้วบ้าน

ทำให้แขนซ้ายขาดทันทีแต่น้องแมนยูยังได้สติ
ขณะตอนนั้นเองตัวก็เจ็บแขนก็ขาด
ยังบอกพี่ชายว่าไม่ต้องห่วงรีบไปซื้อกับข้าวให้แม่กิน
เดี๋ยวแม่จะไม่ได้กินข้าว

คือในโพสต์ก็ยังเล่าอีกนะครับว่าน้องแมนยูเป็นเด็กดีมากนะ
กระตันยูนิสัยดีครอบครัวน้องแมนยูมีฐานะยากจน
หูหนวกแม่ตาบอดน้องแมนยูก็ตาบอดข้างซ้ายอยู่แล้ว
เคราะห์ร้ายมาแขนซ้ายขาดอีก
เธอก็เลยนำเรื่องราวโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลตั้งแสนกับ ห้าพัน บาทนะครับ
ปรากฏว่าถึงตอนนี้เองหลังจากที่เธอโพสต์
มีคนใจบุญบริจาคเงินเข้ามาช่วยเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท

คนโพสต์เองบอกว่าตอนนี้เงินมากเกินคาดแล้ว
จึงปิดบัญชีแล้วรับบริจาคไม่รับแล้วนะครับ

โดยเงินจำนวนนี้ ตัวของเธอเองจะจัดสรรปันส่วน

แสนบาทให้กับนางคำล่าวรรณชัยแม่ของน้องแมนยู

แล้วก็เธอจะนำเงินหนึ่งแสนบาทแบ่งไปมอบเงิน
บริจาคให้กับโรงพยาบาลเมืองเลยด้วย
แล้วก็จะนำไปมอบโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ที่ดูแลรักษาน้องแมนยูอีกสองแสนบาท
ก็จัดการค่ารักษาอะไรต่างนานานะครับ
ส่วนอาการน้องแมนยูหลายคนอยากจะรู้
ว่าล่าสุดอาการเป็นอย่างไรบ้าง
คุณหมอได้ต่อแขนให้น้องแมนยูแล้วนะคุณ
อาการโดยรวมยังทรงตัวมีไข้เล็กน้อย

ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเรื่องของแผลติดเชื้อ
ก็คงต้องรักษาตัวอีกนานและเรื่องของกายภาพบำบัดอีก
ใช่แล้วก็ต้องดูเรื่องภาวะซีดด้วย
เพราะว่าหมอบอกว่าถ้าเกิดว่ามีภาวะซีดต้องให้เลือดเพิ่มเติม
แต่น้องก็บอกนะคือก็ยังพอสื่อสารได้
น้องบอกว่าตอนนี้ก็ปวดแขนยังปวดแขนอยู่
แต่ทีนี้เรื่องของครอบครัวน้องแมนยู
ก็คงต้องประสานให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลทุกคนเลยนะคุณนะ
คุณพ่อคุณแม่ก็พิการน้องแมนยูก็มารับสภาพแบบนี้อีกนะครับ
แต่ทีนี้ทางด้านของคนโพสต์ต้นโพสต์

เขาก็ยังอยากจะให้คนร่วมกันช่วยเหลือครอบครัวของน้องแมนยู
เขาก็เลยแชร์เรื่องของบัญชีธนาคารต่อนะฮะ
บอกว่าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเลย
หมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางโรงเรียนเป็นคนเปิดบัญชี

ทางโรงเรียนเป็นคนเปิดบัญชีนี้
เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อน้องแมนยูต่อไปนะฮะ
โรงเรียนเขาก็ต้องดูแลลูกศิษย์แบบนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมหากคุณผู้ชมมีความประสงค์
จะร่วมกันช่วยเหลือครอบครัวของน้องแมนยูก็ทำได้เลยนะฮะ